สำหรับประเด็นในต่างประเทศที่น่าสนใจที่สุดในวันนี้ก็คือการดีเบตรอบที่สองนะคะ
สำหรับผู้ที่ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานายโดนัลด์ทรัมป์และนางฮิลลารีคลินตันนะคะ
เสร็จสิ้นไปเมื่อช่วงเวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งค่ะที่มีผู้ติดตามมากที่สุด
หลังจากที่เกิดกรณีเทปหลุดนะคะกรณีที่นายโดนัลด์ทรัมป์พูดจาดูถูกผู้หญิงค่ะ
จนทำให้บรรดาคนในพรรครีพับลิกันเองถอนตัวจากการสนับสนุนค่ะ
การดีเบตระหว่างนางเฮลาลีคลินตันผู้สมัครจากพรรคเดโมแครต
และนายโดนัลดทรัมป์ผู้สมัครจากพรรครีพับลิกัน
ซึ่งจัดขึ้นเป็นรอบที่สองนะคะที่มหาวิทยาลัยวอร์ชิงตัน
ในเมืองเซนต์หลุยส์รัฐมิซูรีเป็นเวลา เก้าสิบ นาทีด้วยกันค่ะ
ซึ่งครั้งนี้รูปแบบการดีเบตแตกจากแตกต่างจากครั้งที่แล้วนะคะ
ก็คือมีผู้ดำเนินรายการสองคน
ซึ่งในช่วง สิบห้า นาทีแรกของการดีเบตค่ะ
เป็นความพยายามของนายทรัมป์ในการตอบคำถาม
และอธิบายในกรณีเทปหลุดนะคะ
ที่เขานั้นได้กล่าวดูถูกผู้หญิงจนกลายเป็นเรื่องอื้อเฉา
ทำให้บรรดาคนในพรรครีพับลิกันกว่า สามสิบ คน
พากันถอนตัวจากการสนับสนุนในทรัมป์ค่ะ
ประเด็นเทปหลุดนะคะได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูด
ในช่วงต้นของการดีเบตที่เกี่ยวยงกับคำถามเรื่อง
การเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นใหม่
ซึ่งนับเป็นเรื่องที่บรรดาผู้สนับสนุนในทรัมป์
ยังคงเหลืออยู่รอฟังว่าเขาจะตอบเรื่องเทปหลุดว่าอย่างไรบ้าง
ซึ่งนายทรัมป์บอกว่าได้กล่าวขอโทษครอบครัวแล้วก็ทุกคนแล้วนะคะ
โดยยอมรับว่าพูดจริงแต่เป็นการพูดในสถานที่ที่ปิด
ซึ่งก็คือรถบัสแต่ยืนยันว่ายังคงเคารพในสิทธิ์ของสตรี
และคนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา ซึ่งนางคลินตันกล่าวว่า
กรณีคำพูดของนายทรัมป์แสดงให้เห็นชัดเจนว่าทรัมป์เป็นคนอย่างไรค่ะ
จากนั้นการดีเบตได้กลับเข้าสู่ประเด็นคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องนโยบายเป็นสำคัญนะคะ
ทั้งเรื่องของปัญหาความเกลียดชังชาวมุสลิมในอเมริกา
ซึ่งสุภาพสตรีที่รับชมการดีเบตในห้องส่งถามว่าสองผู้สมัครมีแนวคิดต่อเรื่องนี้อย่างไร
และถามด้วยคำถามเกี่ยวกับการปิดรับผู้อพยพที่ทรัมป์เคยเสนอก่อนหน้านี้
โดยทรัมป์ยังคงยืนยันถึงความจำเป็นของนโยบายส่งกลับชาวมุสลิมที่เคยเสนอไปก่อนหน้านี้
และบอกว่าสหรัฐควรจะต้องคัดกรองคนเข้าเมืองให้เข้มงวดกว่านี้
เพื่อเป็นการสกัดกลุ่มมุสลิมแนวคิดรุนแรงที่เป็นภัยต่ออเมริกา
และปิดรับผู้อพยพเพื่อลดความเสี่ยงต่อความมั่นคงของประเทศค่ะ
ด้านนางคลินตันนะคะยืนยันในหลักแนวคิดว่าชาวมุสลิมที่ดีจำนวนมาก
ยังต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสังคมอเมริกัน
เป็นส่วนในการพัฒนาและปกป้องประเทศ
ในขณะเดียวกันก็โจมตีทรัมป์ว่าพูดแต่นโยบายสุดโต่งที่เข้าทางกลุ่มไอซิสค่ะ
ในระหว่างการดีเบตทรัมป์ได้ยกกรณีที่วิกิลีกส์
รับจ้างไปกล่าวปราธกฐาให้กับนักธุรกิจชั้นนำ
ซึ่งนางคลินตันได้พยายามชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้น
เป็นผลมาจากความร่วมมือระหว่าง
เพราะว่าต้องการเข้ามาแทรกแทรงการเลือกตั้งครั้งนี้
สกัดไม่ให้เธอชนะการเลือกตั้ง
ซึ่งทรัมป์ได้แก้ต่างว่าเขาไม่เคยมีผลประโยชน์อะไรกับรัสเซียค่ะ

ที่ให้ผู้สมัครได้ชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายทั้งเรื่องโอบามาแคร์
นโยบายเรื่องภาษีความเห็นต่อการแต่งตั้งผู้พิพากษา
นโยบายพลังงานและปิดท้ายด้วยคำถามจากคนที่เข้าฟังการดีเบต
ที่บอกว่าตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาได้เห็นแต่การโจมตีกัน
เขาอยากทราบว่าผู้สมัครทั้งสองคนชื่นชอบอะไรของกันและกันบ้าง
คลินตันบอกว่าชื่นชมและภูมิใจในตัวลูกของทรัมป์
ส่วนทรัมป์บอกว่าชอบที่นางคลินตันเป็นนักสู้ผู้ยืนหยัด